ช่วงนี้ตรวจสอบสถานการณ์โควิดกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะตัวเลขทำให้เรายิ้มได้อีกแล้วนะคะ
เกี่ยวกับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นมาใหม่
วันนี้ขออภัยนะคะเมื่อวานนี้ตัวเลขนำหน้ายังคงเป็นหนึ่งอยู่นะคะ
เป็นตัวเลขหนึ่งวันที่สองติดต่อกันก็คือเพิ่มขึ้นสิบห้ารายด้วยกันนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งตัวเลขที่น่ายินดีเช่นเดียวกันก็คือจำนวนผู้ป่วยที่รักษาหาย
เมื่อวานนี้วันเดียวค่ะสองร้อยสี่สิบสี่รายด้วยกันนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งศพด้วยกันเป็นหญิงไทยค่ะ
อายุห้าสิบแปดปีอาชีพแม่บ้านมีโรคประจำตัวคือเบาหวาน
ความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงและมีภาวะอ้วน
ซึ่งผู้เสียชีวิตรายล่าสุดเมื่อวานนี้มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับลูกสาว
ซึ่งเป็นผู้ป่วยยืนยันไปก่อนหน้านี้ก็คือติดเชื้อมาจากลูกสาว
ผู้ป่วยรายนี้ผู้เสียชีวิตรายนี้มีอาการป่วยเริ่ม ยี่สิบ มีนาคม
และเสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด เมษายนก็คือรักษาตัวใช้เวลารักษาตัวประมาณ หนึ่ง เดือนด้วยกันนะคะ
ส่วนผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยมีทั้งหมด สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ราย กลับบ้านได้แล้วค่ะ
รายรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้เหลือ สี่ร้อยยี่สิบห้า รายนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตสะสมคือบวกเพิ่มขึ้นเมื่อวานหนึ่งศพเป็นสี่สิบเก้าศพด้วยกันค่ะ
จากตัวเลขที่แถลงออกมาแล้วนะคะจากทางสบคเมื่อวานนี้ค่ะ
ก็มีการพูดถึงคำถามเดิมเพราะว่าตัวเลขผู้ป่วยมันลดลง
ก็จะต้องถามว่ามาตรการผ่อนปลนมาตรการล็อกดาวน์จะผ่อนคลายเมื่อไหร่
ก็ย้ำแหละถึงมาตรการผ่อนปลนบอกว่าสบคก็จะต้องพิจารณาเหมือนเดิม
ย้ำเหมือนเดิมสถิติของจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ในรายจังหวัดต่าง
ต้องพิจารณาเหมือนเดิมข้อมูลนี้เป็นข้อมูลหลักและเป็นข้อมูลสำคัญ
อกจากนี้นะคะข้อมูลที่กรมควบคุมโรครวบรวมเข้ามา
ก็จะต้องพิจารณาในด้านอื่นๆต่อไปด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวชี้ว่า
เปิดปิดหรือผ่อนปรนอย่างไรก็ตามนะคะการผ่อนปรนจะมีการทดลองในกลุ่มจังหวัด
บางจังหวัดก็ต้องรอก่อนนะคะจากที่ประชุมสบคไปจนถึงที่ประชุมของคณะรัฐมนตรี
นอกจากนี้นะคะมีเรื่องของวัคซีนมาฝากกันสักนิดนึงนะคะ
ตอนนี้ทีมแพทย์ของไทยโดยสถาบันวัคซีนแห่งชาติก็มีการเริ่มการวิจัยแล้วนะคะ
ซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก่อนหน้านี้ทีมวิจัยบอกว่าขอเวลาหกเดือนได้ไหม
ในการที่จะมองชัดว่ามันจะชี้ไปทางไหนทำได้หรือไม่ได้

แต่อย่างไรก็ตามในช่วงเวลารอสามเดือนนี้นะคะ
คุณอนุทินบอกว่าถ้าประเทศไหนผลิตได้
ประเทศไทยพร้อมที่จะเข้าไปจัดซื้อทันที
นอกจากนี้ส่งทีมแพทย์ไปร่วมวิจัยกับประเทศจีนด้วย
ซึ่งก็มีข่าวดีประเทศจีนเตรียมทดลองวัคซีนกับคน
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะคะน่าจะมีข่าวดีเร็วนี้นะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้เรารายงานข่าวไปว่า
ตำรวจตมที่ด่านสะดาวสงขลาเนี่ย
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มมาอีกสองราย
แล้วปรากฏว่าไปตรวจสอบเพิ่มเติม
คนที่ไปใกล้ชิดกับตำรวจตมสองรายเนี่ย

ก็เลยทำให้ตอนนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าไปดูสถานการณ์ภาพรวม ของจังหวัดสงขลา
ผู้ติดโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยบวกอีกสิบเก้ารายด้วยนะคะ
ผู้ป่วยกลุ่มดาวะจากอินโดนีเซีย
ตอนนี้ยอดรวมเบ็ดเสร็จทั้งจังหวัดอยู่ที่ หกสิบสอง รายค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการกักตัวผู้ป่วย
อาจจะเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงจำนวนเจ็ดสิบคน
ที่ไปใกล้ชิดกับตำรวจตม.
ที่บอกว่าก่อนหน้านี้ติดโรคนะคะ
เพื่อสังเกตอาการแล้วก็กักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันค่ะ

ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันพร้อมคณะค่ะ
ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจ นี่ค่ะชายชาวเบลเยียมนะคะ
อายุห้าสิบแปดปีป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
แล้วตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินตั้งแต่ สิบเก้า มีนาคม
ที่ผ่านมาล่าสุดเมื่อวานนี้ผลตรวจออกมาคือไม่พบเชื้อแล้วนะคะ
อนุญาตให้กลับบ้านได้แต่ยังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็กักตัวเองที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วันนี่ค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่ชายชาวเบลเยี่ยมคนนี้ได้กลับบ้าน
ตัวเขาเองบอกว่าขอบคุณมากขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลที่ดูแลรักษา
เขาเป็นอย่างดีบอกด้วยนะคะว่าเขารู้สึกประทับใจประเทศไทยมาก
ประทับใจชนิดที่ว่าไม่รู้ลืม
ยืนยันว่าหลังจากนี้จะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี

นะคะ มาดูสรุปตัวเลขรวมจังหวัดสงขลาประจวบคีรีขันธ์กันหน่อยค่ะ
ตอนนี้มียอดผู้ป่วยสะสมคงที่ สิบเจ็ด ราย
คือจังหวัดประจบคิริขันน่าจะเป็นข่าวดี
เพราะว่า ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่นานสิบเก้าวันแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยอดผู้ป่วยคงที่คือ สิบเจ็ด คน
รายที่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นพริตตี้สาวอายุสามสิบเอ็ดปี
ตอนนี้อยู่ระหว่างกักตัวกักตัวเองอยู่ที่บ้านพักนะคะ
ไปดูภาพรวมของประเทศไทยมีสิบจังหวัดที่ตอนนี้
ยังไม่โดนฆ่าศึกก็คือโรคโควิดสิบเก้าโจมตี
ปราศจากผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สิบ จังหวัดด้วยกัน
หนึ่งในนั้นคือนี่ค่ะจังหวัดตราด
จังหวัดตราดตอนนี้ยังไม่มีรายงานผู้ป่วยนะคะ
เนื่องจากว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน

ยิ่งต้องเพิ่มความเข้มงวดความเข้มข้นระมัดระวัง
เพราะอาจจะมีการนำเข้าแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในไทย
โดยที่ไม่ผ่านระบบการคัดกรองตามประกาศของกรมควบคุมโรค
เมื่อวานนี้ที่บริเวณท่าเทียบเรือสะพานแหลมงอบ
อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดก็เลยมีการตรวจเข้มแบบนี้ค่ะ

ในช่วง